เพื่อนซี้พี่วิลลี่และพี่หอย หันมารักสุขภาพธรรมชาติบำบัด กินผักเข้าสวน หูยชีวิตดีดี happy ไปเลยค่ะหน้าเด็กลงมา ห้า ปี ความสนิทเนี่ยไม่ต้องพูด คบกันมานานเรียก
ว่ามองตาก็รู้ใจ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจ้า ให้
มากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วเปล่า เป็นให้เธอได้ไหมก็ฉันเป็นได้ทุกอย่าง แม่ พี่หอยขา
บิดเอวแบบนี้นางแบบยังอาย
มีโอบมีซบทำอาสะซะด้วย
ชวนจิ้นเหมือนกันนะคะคู่นี้
ส่วนเรื่องความสูงนั้น

Pardon?
เจาะแจ๊ริมจอ